ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับการตั้งกรรมการตรวจสอบสัญญาการขายข้าวให้ตีตกไป
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยออกมาตั้งแต่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ซึ่งทางด้านปปชยืนยันว่ามตินี้ไม่เกี่ยวข้องกับการที่
ชาติหรือปปชก็บอกว่าที่ประชุมปปชนั้น
มีมติให้ตีตกข้อกล่าวหานายบุญทรงจริยาพิรมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ในกรณีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงการจำหน่ายข้าวสารในสต๊อกของรัฐ
ทำให้เกิดความเข้าใจที่คาดเคลื่อนปกปิดความจริงที่ต้องเปิดเผย
ก็จริงแล้วมตินี้มีออกมาตั้งแต่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย
เนื่องจากว่าคดีดังกล่าวนั้นเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีที่นายบุญทรงถูกสาร
โดยนายบุญทรงได้ตั้งกรรมการชุดนี้ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการต่อสู้คดีในชั้นศาล
คณะกรรมการปปชจึงเห็นข้อที่จริงที่เกี่ยวข้องกับคดีก่อน
จึงให้ข้อกล่าวหานี้ตกไปนะครับ
ส่วนมติดังกล่าวนั้นอาจจะถูกวิจารณ์ว่าเกี่ยวข้องกับการที่บุตรชายของนายบุญทรงย้ายพรรคหรือไม่นั้น
เลขาธิการปปชยืนยันได้ว่าการทำคดีของปปชนั้นเป็นไปตามหลักฐานที่มี
บุตรชายใครจะอยู่พักไหนไม่เกี่ยวข้องกับปปช.
อันนี้บุตรชายเขาอยู่ซ้ายมือเนี่ยนะครับ
สำหรับรายงานข่าวก่อนหน้านี้ที่ระบุว่าปปชมีมติไต่สวนผู้ถูกกล่าวหาเพิ่มเติมคือ
ทักษิณชินวัฒน์นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์และนางเยาวภาวงศวรรค์
นายวรวิทย์ก็บอกว่าไม่สามารถจะเปิดเผยในเรื่องนี้ได้นะครับ